ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของลอตเตอรี่หน่อยก็แล้วกันนะ
เน็ตไอดอลแม่น้ำหนึ่งเน็ตไอดอลทางด้านตัวเลข คือ พักหลังๆเนี่ยแม่น้ำหนึ่งก็จุดธูปบ้างไม่จุดธูปบ้าง ค่ะ อืม
แต่วันนี้เนี่ยเธอโพสต์แบบแปลกบอกขอกำลังใจหน่อยค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับบอกขอกำลังใจนะแล้วก็ถูกอำนาจมืดเนี่ยคุกคามอยู่ นี่ฮะอำนาจมืดมีอยู่จริงมีสัญลักษณ์อีโมจิรูป
ไห้ แล้วก็โพสต์ต่อบอกหนูมีคลิปเสียงค่ะทุกคนแต่หนูสู้กับใครไม่ได้หรอกหนูไม่มีเงินไม่มีอำนาจ
บรรดาแฟนคลับก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันล้นหลามเลยนะฮะ
ตกใจด้วยเอ๊ะอำนาจมืดอะไรไปคุกคามแม่น้ำหนึ่ง แล้วจะทำให้จุดทูบได้ไหมเนี่ยพรุ่งนี้จะหนึ่งกันยายนอยู่แล้วนะฮะ
เราก็พยายามติดต่อสอบถามแม่น้ำหนึ่งนะครับเธอบอกเธอยังไม่พร้อมจะเปิดเผยข้อมูลอะไรนะครับ
แต่มีรายงานว่ามีคนหวังดีเนี่ยโทรไปเตือนเธอนะว่าคดีของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยมันเริ่มแปลก
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมคดีที่เคยมีข่าวว่าไปชักชวนบุคคลให้เล่นพนันออนไลน์
ซึ่งเธอก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาอยู่ในระหว่างการขั้นตอนอะไรต่างก็ว่ากันไปศาลก็พิพากษาอะไรก็มีช่วงของการ ตรวจสอบข้อมูลหรือว่า ดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ
แต่แฟนคลับเนี่ยที่แน่ๆก็คือตอนนี้เนี่ย ยังรอเรื่องของตัวเลขทูบของแม่น้ำหนึ่ง ใน ลอตเตอรี่งวด วันพรุ่ง นี้อยู่ นะฮะ เขาไม่รักทั้งสอง ลุงหนูเกลียดทั้งสอง ลุงค่ะ
ซึ่งเรายังไม่เห็นการจุดทูบของเธอนะครับนอกจากล่าสุดที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาให้ไว้สามเลขเมื่อยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา

อันนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะ แต่ต้องซื้อลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมครับ ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาล
ค้าเครื่องรางอะไรตามปกตินะครับ คนก็ลุ้นว่าจะจุดธูปหรือเปล่า แม่น้ำหนึ่งก็ได้ชี้แจงเรื่องที่โพสต์เอาไว้ด้วยนะครับ
บอกเจอจริงนะไม่ได้สร้างกระแสนะ

หนูผิด หนูขอโทษ หนูผิดจริง ๆ ที่หนูพูดคำว่า จะจุดใครจะตายก็ตาย
แต่กูจะจุด หนูจะพูดว่าทำไมหนูถึง จะจุด ทำไมหนูถึงยังจุดอยู่
พอหนูบอกว่าหนูจะหยุด หนูก็เจอลูกเพจตัวเองทักเข้ามา ขอร้อง
หยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ส่วนที่เธอจะจุดธูปหรือเปล่าเนี่ยนะครับแม่น้ำหนึ่งเธอ